ดูท่าทีเกือบครบรอบแล้วนะถ้าจะไม่ดูท่าทีของฝั่งคั่วรัฐบาลเดิมเขา
เดี๋ยวมันจะไม่ครบไปดูครับคุณผู้ชมคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาย้ำจุดยืนเดิมนี่ครับนะครับคุณท็อป
ไม่โหวตไม่โหวตหนุนพรรคการเมืองที่จะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แล้ววันพรุ่งนี้พรรคชาติไทยพัฒนาก็จะประชุมกันก่อนประชุมกันกำหนดแนวทางการก่อนเข้าร่วมประชุมรัฐสภาครับ
ส่วนข่าวที่มีการทาบทามชาติไทยพัฒนาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
คือคุณท็อปบอกค่อนข้างสับสนแล้วล่ะถ้าณเวลานี้ค่อนข้างสับสนแล้วล่ะนะครับ
คือเป็นมติร่วมจากแปดพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยที่มาคุยกันเนี่ยนะ
ที่มาทาบทามชาติไทยพัฒนาให้ไปร่วมเนี่ยเพราะหากไม่ใช่เนี่ยมันก็เป็นความเห็นของทุกฝ่ายร่วมกัน
คงไม่สามารถให้คำตอบได้หรอกส่วนคำถามที่บอกว่านะครับ
หากเปลี่ยนเป็นพักเพื่อไทยเป็นการนำจัดตั้งรัฐบาล
จุดยืนของชาติไทยพัฒนาจะเปลี่ยนไปไหม คุณท็อปวราวุฒิบอกว่า
หากภักดิ์เพื่อไทยไม่มีแนวทางที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อย
ก็คงจะคุยกันได้แหละแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน
ส่วนแนวคิดจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยคุณวราวุฒิย้ำว่า
ไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยหรอกกับรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ขณะที่ประชาธิปัตย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ครับ
คุณผู้ชมครับรักษาการหัวหน้าพัก
บอกว่าไม่มีการเจรจาตั้งรัฐบาลกับพักเก้าไกล
แต่ไม่ขอให้รายละเอียดข่าวที่บอกว่าพรรคก้าวไกลติดต่อมาที่พรรคประชาธิปัตย์
เพื่อขอเสียงสนับสนุนให้โหวตนายพิธาในวันพรุ่งนี้
คุณจุลินย้ำบอกว่ามติของประชาธิปัตย์ชัดเจน
ตั้งแต่การลงมติโหวตนายกสิบสามกรกฎาคมนั่นไง
ส่วนการสลับหรือจะเสนอชื่อแคนดิเดตของพักเพื่อไทย
ขึ้นมาโหวตนั้นครูจุลินปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้
บอกว่าเหตุการณ์มันยังไม่ถึงครับ
มีการเจรจาในการตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบนะครับ
ผมไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่ามติประชาธิปัตย์ชัดเจนไปแล้ว
ซึ่งได้มีการลงมติไปเมื่อ ช่วงที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ส่วนถ้าจะมีการเสนอชื่อซ้ำอีกเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่จะไปพิจารณากัน
หรือว่าจะเป็นใครก็ตามก็จะพิจารณากัน
เมื่อกี้ข่าวก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหม
ที่คุณชัยธวัฒน์เลขาเก้าไกรบอกโทรหาคุณเฉลิมชัยแล้วไม่ติดอะ
ไม่ได้คุยกันอะคุณเฉลิมชัยว่ายังไง
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
ปฏิเสธว่าไม่ได้คุยโทรศัพท์กับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาพักก้าวไกลหลังจากมีข่าวว่าคุณชัยธวัฒน์นะครับ
โทรมาขอเสียงสนับสนุนนะครับ
แต่ก็คุณชัยวัฒน์บอกแล้วเป็นการเช็คเรื่องของ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับว่ามีท่าทียังไงของพรรคประชาธิปัตย์
อันนี้ตรวจสอบสองทางแล้วไม่ได้คุยกันจริงๆครับชัยธวัฒน์กับเฉลิมชัยครับ ค่ะ